ติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองกันนะครับ
วันนี้รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงออกมาเตือนเรื่องการเดินคารวะแผ่นดินของพรรครวมพลังประชาชาติไทยของนายสุเทพเทือกสุบรรณ
ที่มีคนต่อต้านจนอาจทำให้เกิดความวุ่นวาย
ขณะที่พรรคเพื่อไทยนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์วันนี้ลงพื้นที่นครราชสีมาติดตามจากรายงานครับ
เสียงตะโกนจากประชาชนให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์

พร้อมบอกอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณทางการเมืองที่ดี
ให้กับแก่นำและอดีตสสภาคอีสานของพักเพื่อไทย
หลังการลงพื้นที่ภาคอีสานครั้งแรกของคุณหญิงสุดารัฐ
เพื่อรับสมัครสมาชิกพักในจังหวัดนครราชศรีมา

เอาเลิกเอาใช้ด้วยการเข้าสการะอนุสวรีย่าโม

โดยมีทหารนอกเครื่องแบบติดตามตลอดเส้นทาง

มั่นใจว่าจะสามารถทำให้จังหวัดนครราชศรีมา

จะสร้างโอกาสและระบบเศรษฐกิจดีขึ้น
พร้อมยืนยันการลงพื้นที่ครั้งนี้
ไม่ได้กระทำขัดคำสั่งคอสช.
เป็นเพียงการมาเชิญชวนประชาชน

ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาปากท้อง
ต้องเดินรณรงค์หาสมาชิกพรรคแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนนี้สมาชิกพักแทบจะไม่เหลือแล้ว

พรรคเพื่อไทยเราตั้งแต่ไทยรักไทยเนี่ย
เราให้ความสำคัญกับประชาชน
เราเห็นความสำคัญและเห็นศักยภาพของคนไทย
แล้วเราเชื่อว่าศักยภาพของประเทศไทยเนี่ย

ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ของพักรวมพลังประชาชาติไทย
ที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบัน

ว่าหากการเดินมีความวุ่นวาย
กรกตอาจจะต้องเรียกหัวหน้าพักมาพูดคุย
เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินในพื้นที่ที่อาจจะมีปัญหา
คนเขาไม่ชอบเขาก็ว่าไปเป็นบุคคลเรื่อง
ดูว่าถ้ามันไม่ไหวก็ ก็บอกเขาให้ ว่าไป
ก็เป็นเรื่องของบุคคลน่ะนะ
ส่วนวันนี้สารรัฐธรรมนูลมีมติเสียงข้างมาก

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ไม่ขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรี
กรณีภรรยาถือหุ้นเกินร้อยละห้าในบริษัทเอกชน
โดยสารเห็นว่าภรรยาของนายดอน
โอนหุ้นในบริษัทให้แก่ลูกชาย
กรอบเวลา สามสิบ วันตามที่กฎหมายกำหนด

หลังจากนี้จะเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่
เพราะยังมีงานที่สำคัญอยู่อีกมาก

ประธานอาเซียนของประเทศไทยในปีหน้า
พร้อมทั้งยืนยันจะไม่ร่วมเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน